องค์คณะตุลาการศาล
รัฐธรรมนูลมีมติเอกฉันรับพิจารณาคำร้อง
กรณีที่ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ส่งคำร้องของสสฝ่ายค้านที่เข้าชื่อ
ขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปี
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ว่าสิ้นสุดลงของตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง
และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่หรือไม่
และให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน
นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง
และศาลรัฐธรรมนูญยังมีมติ ห้าต่อสี่
ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามคำร้องด้วย
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย